เจ้าของสถานสงเคราะห์สัตว์จังหวัดชนบุรีค่ะปราบปลื้มใจในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่สิบนะคะ
ทรงมีพระเมตตาต่อสัตว์และได้พระราชทานอาหารแก่สัตว์พิการในสถานสงเคราะห์ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธวัชชัยศรีแก้ว
หัวหน้าแผนกสัตวบาลในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญอาหารสัตว์พระราชทานในนามคุณฟู
สุนัขทรงเลี้ยง ประกอบด้วยข้าวสารทรายแมวเวชภัณฑ์สัตว์ไปมอบให้แก่สถานสงเคราะห์สัตว์ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวพีรภาสุวานิชที่รับสุนัขมาดูแล ยี่สิบห้า ตัว แมว สามสิบห้า ตัว
ซึ่งได้ดูแลสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งและพิการเหล่านี้อย่างเต็มที่
รวมถึงเจ้าเปเป้สุนัขเพศผู้อายุเจ็ดปีที่พิการขาหลังทั้งสองข้าง
เนื่องจากถูกรถชนแล้วทับจนเดินไม่ได้ค่ะ
ซึ่งนางสาวพีรภาก็ได้เก็บมาเลี้ยงดูแลรักษาจนเจ้าเปเป้มีร่างกายแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้
บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงมีพระเมตตาต่อสัตว์จรจัดสัตว์พิการสัตว์ด้วยโอกาส
และยังถือเป็นขวัญกำลังใจให้กับสถานสงเคราะห์อีกด้วยค่ะ